ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะใครที่เป็นธาตุแมวรักแมวเนี่ย
เดี๋ยวดูหน่อยว่าจะรักเท่าผู้ชายคนนี้ไหม ขับรถไปเนี่ยเอาแมวไปด้วย ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าโอ้โหจังหวะนั้นเนี่ยแมวมันกระโดดลงไปที่ที่พักเท้า
เขาพยายามก้มลงไปอุ้มแมว จังหวะนี้รถถลายไปเนี่ยฮะไปชนท้ายเขานะครับทุกผู้ชมครับ
แมวหายใช่ไหมพี่ ใช่ แมวสีอะไรครับ สีน้ำตาล สีน้ำตาลนะโอเคโอเคใจเย็นพี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้
แมวชื่ออะไรครับเนี่ย ฮะ ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย เหรอ ชื่อเงิน ตัวเงิน ตัวผู้ ไปหน่อย ใส่แมวได้ เฮ้ย
ฮะ ไม่ใช่
เขาเรียกกู้ภัย เดี๋ยวเขาเรียกกู้ภัย
ยังไงผมเนี่ยยังไงผมเนี่ยยังไงผมเนี่ย เฮ้ย

พี่เป็นผู้ใหญ่พี่คำว่ารัก
เขาเฉยๆแล้วเขา ผมคุยกับเพื่อนผมไม่ได้คุยกับพี่
นี่ฮะผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้เจ้าของรถกระบะคันนี้
ร้องไห้ห่วงแต่แมว แต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
รถที่ไปชนท้ายเขาอีกคือไม่สนใจอะไรเลยจะ
จะเอาแต่เจ้าถุงเงินอย่างเดียวเจ้าถุงเงินมันกระโดดลงมาข้างทาง
วิ่งไปตามจับมาเนี่ย คือปัญหาก็คือว่าเอ๊ะตกลงยังไงนี่นี่ถุงเงินนี่ฮะ
คือคุณห่วงแมวรักแมวอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ
แต่ไอ้เหตุการณ์ที่คุณขับรถมาแล้วไปชนท้ายเขาเนี่ย

ท่านผู้ชมครับนี่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซานะครับ
เป็นสี่แยกไฟแดงท่าสะอ้านขาเข้าบังปะกงนะครับ
คนที่เป็นคนขับรถนะ ก็คือกระบะฟอร์ดสีขาวเนี่ยชื่อบัญชาสวัสดีอายุสี่สิบ
เจ้าของเจ้าแมวเจ้าถุงเงินนะครับไปชนท้ายรถเก่งฮอนด้าแจ๊สสีบรอน
นะครับ อาการดูเหมือนกับแม่เหมือนกับคนเมาอะเหมือนมึนเมาอะ
เอาแบบจะหาแมวอย่างเดียวแมวกระโดดออกนอกรถด้วยช่วงเกิดอุบัติเหตุ
เขาก็ไม่สนใจเรื่องรถชนกันเขาจะตามหาเจ้าถุงเงินอย่างเดียว
พอเจอเจ้าถุงเงินก็อุ้มอุ้มแล้วก็โวยวายอย่างเดียว
จนกระทบกระทั่งกับใครหลายคน คือ บัญชาเนี่ยเขาเล่าแบบพูดแบบลิ้นพันกันนะนะ ค่ะ
บอกว่ารถชนท้ายรถเก่งข้างหน้าเนี่ยเพราะผมเนี่ยก้มลงไปจับแมวมันกระโดดลงไปที่พักเท้า
คืออุ้มแมวไปด้วยขับรถไปด้วยพอเงยหน้าขึ้นมาเอ้าไปจิ้มตูดเขาแล้ว
นี่ฮะสพบังปะกงก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เขาก็พยายามจะดึงดันบอกขอรอญาติก่อนมั่งเป็นห่วงแมวมั่ง
จะเอาแมวไปเก็บที่รถก่อนบ้างโอ้ยวุ่นวายไปหมดเลยครับทุกผู้ชมครับ
อยู่ข้างใต้ โอเค

ไม่ใช่คำว่าไม่เมาคืออะไรผมไม่เข้าใจ

ไม่ขึ้นแล้ว
คือเกิดอุบัติเหตุ ไม่รอรอแยกผมมาก่อนได้ไหมรอ

แต่ผมขอโทษคือผมรอ
ให้พี่น้องผมมารักผมได้ไหม

ตำรวจบอกเอาก็ไปโรงพักก็สิ้นเรื่องสิ้นราว
สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็พาขึ้นรถไปโรงพักจนได้นะ

ก็ไปกับเจ้าถุงเงินนั่นแหละนะ

บัญชาเนี่ยคือขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
ส่วนเรื่องเป่าตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล

เพราะว่ากฎหมายใหม่เนี่ยคือให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าคุณเมาแล้วขับ

รักแมวไม่ว่าแต่เมาแล้วขับนี่มันไม่ได้

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะสงสารแมว

คือบางทีถ้าเราจะเอาสุนัขหรือแมวติดรถไปด้วยเนี่ย

ใช่เขาต้องมีใส่กระเป๋าใส่อะไรแบบนี้

ฉันเปลี่ยนเจ้าของคงไม่ทันแล้วเนาะ ครับ